มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ที่กลายเป็นเรื่องราวดราม่ารักล่มรักล้าวกันไป
สำหรับเมพิชชนาธิ์แล้วก็เจชนะทิพย์นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนี่แหละออกมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงมะนาวสอนสินด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างที่ทราบกันดีรู้กันดีว่าคุณมะนาวเนี่ยเขาเป็นหวานใจของนักเตะคน

เป็นหวานใจไปแล้วเขายอมรับกันแล้วเรียบร้อยนะคะ
เป็นหวานใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มตองกวินนะคุณนะ
ซึ่งเขาก็เผยว่าทราบเรื่องของเมย์และเจพร้อมกับทุกคนนี่แหละที่มีข่าวว่าเลิกรากันไปนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็มีโอกาสได้ให้กำลังใจผ่านทางอินสตาแกรม
แต่ไม่ได้มีการพูดคุยเป็นส่วนตัวกับทั้งเมย์แล้วก็เจค่ะ

เราก็เพิ่งทราบพร้อมกับทุกคนเหมือนกัน
มีได้ถามเขาไหมหลังจากเกิดเรื่องหรือให้กำลังใจส่วนตัวอะไรอย่างนี้
ไม่เลยค่ะหนูว่าทุกคนน่าจะมีขอบเขตตัวเอง
พี่เขาก็ต้องแบบอาจจะต้องอยู่กับตัวเอง

หนูคิดว่าสองคนนี้เหมือนแบบก็ต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้ให้ได้

ให้กำลังใจทั้งคู่ดีกว่าค่ะเหมือนแบบทั้งพี่เมย์แล้วก็เจ
ใช้ชีวิตสู้แล้วกันค่ะอะไรอย่างนี้ให้ยิ้มสดใสเข้าไป
ให้กำลังใจคู่ของคนอื่นแล้วมาดูคู่ของตัวเองบ้างดีกว่านะคะ
ซึ่งสาวมะนาวก็เปิดใจถึงเรื่องที่หวานใจนักเตะตองกวินเนี่ย
ได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับสโมสรฟุตบอลประเทศเบลเยี่ยมเป็นเวลา ห้า ปี
ว่าปลื้มใจที่ฝ่ายชายมีงานที่ก้าวหน้าก่อนจะบอกว่าไม่หวั่นเรื่องรักแท้แพ้ระยะทางค่ะ
ความฝันที่เขาเคยฝันไว้ว่านักฟุตบอลทุกคนแหละค่ะ
ฝันว่าตัวเองก็อยากไปเล่นหลีกสูงสุดหลีกที่ไม่ใช่ในเมืองไทยให้ไปแบบค้าแข้งต่างประเทศ
เราก็รู้สึกดีใจค่ะเราเป็นคนชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วก็เหมือนถ้าว่างก็มีโอกาสไปอะไรอย่างนี้
ให้กำลังใจเขาอะไรอย่างนี้ค่ะโอ้ห้าปีมันนานนะ แค่ปีเดียวยังรู้สึกนานอะไรอย่างเงี้ยก็
หนูคิดว่าทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า
เราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
หน้าที่การงานของเขาแล้วก็ทั้งตัวเราด้วยค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยคนในวงการเวลาคบกับนักเตะ

เขาก็จะรู้สึกว่าใช้ตรงนี้แหละเป็นเครื่องพิสูจน์ใช้เวลาใช้ระยะทางนี่แหละเป็นเครื่องพิสูจน์
หลายคู่ก็ฝ่าฟันกันมาได้แต่อีกหลายคู่ก็ต้องยุติความสัมพันธ์กันไป
หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน คมไปอีก
เป็นแฟนกับนักกีฬาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันหน่อยแหละ
แต่ว่าเชื่อว่าคือทั้งคู่ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดย ตลอด สำหรับการทำอาชีพที่ตัวเองรักนั่นเอง ใช่ ถูกต้อง
สังเกตไหมว่านักเตะเนี่ยต้องมีแฟนสวยกันทุกคนเลย
หรือเปล่าเป็นธรรมเนียมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่สวยจริง